มีเหตุที่น่าเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะฮะสืบเนื่องมาจากการติดเหล้า
การติดเหล้าดื่มเหล้าอย่างหนักของคนที่เป็นลูกชาย
ก็เลยลงมือฆ่าแม่แท้ใช้มีดพระฟันแม่จนตายคาบ้านนะฮะ
โอ้โหตอนหลังมาแบบสำนึกผิด ขอโทษ แต่มันก็ไม่สามารถจะเรียกชีวิตแม่กลับคืนมาได้แล้ว
แล้วนายคนนี้เนี่ยโอ้โหคดีเนี่ยแบบ แม้แต่พ่อยังเอือมละอา
นะ ญาติพี่น้องนี่บอกโอ้โหนี่ถ้าคดีนี้ติดคุกไปคดีฆ่าแม่ออกมา
ไม่รู้จะไปฆ่าใครอีกหรือเปล่า นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
ในบ้านพักที่บ้านสันติศุกร์ตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะฮะ
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ ชั้นสองของบ้านนางบัวไรสุถงสา
สุทงศาอายุห้าสิบห้านะครับ ถูกมีดฟันเข้าที่ไทยทอยแล้วก็ศีรษะ
มีดเนี่ยเป็นมีดพระยาวเกือบหนึ่งเมตรยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ชื่อว่านายสารวุฒิสุทงศาอายุสามสิบแปดปีไม่ได้หนีไปไหน นั่งอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน
นี่ฮะในสภาพเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีที่สภ.ภูเรือนะครับ
คือ เมื่อคืนนี้เมาพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะนะบอกแต่ว่าแค่น้อยใจแม่แม่ไม่รัก
ต้องรอจนส่างถึงสอบสวนอย่างละเอียดสายวันนี้ก็เลยนำตัวไปทำแผนที่บ้านที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
นี่ครับ นายสารวุฒิผู้ก่อเหตุฆ่าแม่ตัวเองเมื่อคืนนี้จุดแรกเป็นจุดที่นายสารวุฒิ
ไปซื้อเหล้าที่ร้านโชว์หวยห่างจากบ้านสักร้อยเมตร บอกว่ากินเหล้าแถวเนี้ยแล้วก็เมา
แล้วก็มาที่บ้านโอ้โหญาติพี่น้องนี่ คือมารอเต็มเลยนะครับ ญาติเนี่ยฮะ
พยายามจะไปรุมประชาธรรมกันตำรวจต้องห้ามเอาไว้ครับ
เสร็จแล้วก็เข้าไปทำแผนในบ้านนะฮะต้องฝ่าวงล้อมชาวบ้านญาติพี่น้องเข้าไปนะครับ
เกือบไม่รอดเนี่ยในบ้านก็เป็นจุดที่ก่อเหตุฆ่าแม่ตัวเองตามคำให้การของนายสารวุฒินะครับ
นายสารวุฒิบอกว่าเมื่อคืนนี้เมากลับมาที่บ้านกลับมาถึงบ้านก็ไปหยิบแฉลงกับมีดพระ
ที่วางอยู่ด้านหลังบ้าน แล้วเดินขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน ตอนที่ขึ้นไปก็เอะอะโวยวาย
แล้วก็ใช้แฉลงที่เตรียมมางัดประตูห้องนอนของแม่ ตอนนั้นแม่นอนอยู่ในห้อง
กับหลานสาวฝาแฝดอายุสองขวบแม่ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ต่อว่านายสารวุฒิลูกชาย
ว่าทำไมเสียงดังเออะโวยวายเมาอีกแล้วเนี่ยนะครับ นายสารวุฒิบอกว่าไม่พอใจที่ถูกแม่ว่าอีกแล้ว
แต่ความจริงตัวเองก็ถือมีดถืออาวุธขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงเข้าไปทำร้ายแม่
จนแม่เนี่ย หกล้มไปกองอยู่ที่บันไดทางลงนะระหว่างชั้นสองกับชั้นล่าง ใช้มีดพระ
หน่ำฟันแม่ไปหลายครั้งเข้าที่ไทยทอยกับศีรษะของแม่จนแม่เสียชีวิต
แล้วตัวเองก็เดินถือมีดพระลงมาอยู่ที่ชั้นล่างก็นั่งอยู่ที่ตรงนั้น
ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นชาวบ้านได้ยินเสียงเห็นเหตุการณ์
เข้ามาที่จุดเกิดเหตุพอเห็นแบบนี้ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับตัว
ทีมข่าวของเราค่ะส่งคุณนฤทธบุญนิ่มลงพื้นที่ไปนะคะ
แล้วก็ไปคุยกับนายสารวุฒินายสารวุฒิก็บอกว่าที่ทำไปเนี่ย
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้กินเหล้าขาวมาสี่เป๊ก อืม
แล้วก็ออกไปทำงาน แล้วก็กินเบียร์อีกหนึ่งกระป๋อง ครับ อ่า
แล้วก็กลับมาอาบน้ำที่บ้าน แล้วก็กลับมากินเหล้าขาวอีกหนึ่งเป๊ก โอ้โห
รวมรวมแล้วทำให้เมาจนขาดสติ แล้วแม่พูดจาไม่เข้าหู
ดุด่าเรื่องกินเหล้าเมา ก็เลยโมโหแม่อ้างว่าพลั้งมือไป อืม
ครับ โอ้โห ทีนี้ เพิ่งจะมาบอกตอนนี้ว่าสำนึกผิดแล้ว
เวลากลับไปไม่ได้แล้ว ก็อยากจะขอโทษแม่ แต่แม่ก็ไม่ฟื้นมาเนี่ยค่ะ
ก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ทุกคนที่ดื่มเหล้าควรดื่มอย่างมีสติ
ไม่ทำเหมือนกับผมนะ มาเตือนคนอื่นสอนคนอื่นอีก โอ้โห อ่า
แม่ก็บ่นนะครับไม่อยากให้กินเหล้าเมายาอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ยอมรับผิดทุกอย่างก็สำนึกที่ทำผิดไปแล้วครับ
ยอมรับสภาพครับ ตามที่ได้ทำมาครับ
ไม่เคยคิดเลยครับน่าจะเกิดจากความเมาแล้วฉุนเฉียวมากกว่าครับ
เกิดลูกครอบครัวเสียใจครับแต่ก็ มันได้เกิดขึ้นแล้ว
ก็ ยอมรับกรรมไป ครับ ครับ อืมส่วน
พ่อของคนก่อเหตุซึ่งก็คือสามีของผู้ตายอะนะคะ ครับ
นายลิขิต สุทงศาอายุหกสิบแปด
คุยกับทีมข่าวของเราไปเนี่ยนะคุยไปน้ำตาไหลไปอ่า
เล่าให้ฟังว่ามีลูกทั้งหมดห้าคนนะคะ คนที่ก่อเหตุเป็นลูกชายคนโต ครับ
ชอบเสพยาเสพยาบ้าชอบดื่มเหล้าเมาเมาทีไรทะเลาะกับแม่ประจำ
อืมก่อนหน้านี้เคยเอามีดฟันหัวแม่มาแล้วด้วยนะครั้งหนึ่ง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะก่อนหน้านี้เคยเอาโอ้โหเอามีดฟันหัวแม่
แม่เย็บไปตั้งหลายเข็มอะ ทุกคนในบ้านเอือมระอา ครับ
ไม่มีใครกล้าอยู่บ้านนะคะแล้วก็เนี่ยมาเกิดเรื่องอีกรอบจนแม่ตายอะ
พ่อบอกเลยว่าคุณตำรวจจับลูกผมไปเนี่ยนะ
เอาให้แบบจำคุกตลอดชีวิตเลยนะอืม
กลัวว่าออกมาแล้วไม่รู้จะมาฆ่าใครอีกค่ะ
หนีได้ตอนนั้นไปหาหมอหมอก็ว่าตาเอาเรื่องไหม

ว่าลูกก็เลยว่าไม่เอาก็แล้วไป
กันมาว่าจะฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้
พยายามเตรียมเอามีดเอาอะไรมาไว้เลย
พ่อแม่ก็ไม่หัวสากับแกว่าลูก

พ่อแม่พี่น้องนี่กลัว กลัว
กลัวทุกคนไม่ทำอะไรหรอกกลัวอย่างเดียว
โอ้โห พฤติกรรมนี่มันสุดยอดจริงเลยนายคนนี้

ตอนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้มีลูกชายคนเล็กของผู้ตาย
อายุเพิ่งสิบสามนะฮะอยู่ที่บ้านด้วยนะ
น้องเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นอยู่ในบ้านชั้นล่างนะ
พี่ชายคือนายสารวุฒิปกติก็กินเหล้าเมาเป็นประจำอยู่แล้ว
เมื่อคืนเห็นพี่ชายเดินกลับมาที่บ้านเนี่ย
แฉลงกับมีดพระเข้ามาเลย
แล้วก็เดินขึ้นไปหาแม่ข้างบนเลย
เดินมาแบบไม่พูดไม่จาอะไรกับใคร
น้องบอกว่าเห็นท่าไม่ดีแน่
รีบวิ่งหนีออกจากบ้านแล้วก็โทรหาให้คนมาช่วย
ระหว่างที่เรียกคนมาช่วยนะ

สุดท้ายแล้วพอมีคนมาช่วยไม่ทันฮะแม่ตายแล้ว
เสียงได้ยินเสียงครับเห็นพี่ถือมีดกับมือแสลงขึ้นไปครับ ขึ้นไปแล้วก็วิ่งไปบอก พี่ให้โทรหา เขาไม่
พูดอะไรกับใครสักคำเลยเหรอ ว่าแม่ครับ บอกว่า
พี่กับแม่ทะเลาะกันบ่อยไหมครับ บ่อย ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไร พี่เมาครับ

กินเหล้าทุกวันไหมครับ กิน ครับ

แม่ก็ต้องว่าก็ต้องดุด่าเนี่ยฮะ
แล้วดูจากประวัติคดีของนายสลาวุฒินะครับท่านผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกิตติแดงสมบูรณ์ภูมิกับการสพภูเรือบอกว่า
ประวัติของนายสลาวุฒิเคยติดคุกมาแล้วนะ

เคยถูกดำเนินคดีนะ
สารเนี่ยสั่งจำคุกคดีฆ่าคนตายเมื่อปีสองห้า
สารสั่งจำคุกห้าปี

แต่ว่าติดจริงเนี่ยได้รับการลดโทษนะ

ติดคุกปีห้าสี่คดีฆ่าคนตายออกมาเมื่อปี

แล้วก็เนี่ยมาก่อเหตุฆ่าแม่ตัวเองนะ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลย

ขอให้ได้โทษเยอะนะ
แต่คราวนี้คงจะไม่ได้รับการพระราชทานภัยโทษอีกแล้ว

ใช่แล้วมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้ไม่มีการลดโทษแน่นอน

มาอยู่ในสังคมร่วมกันเนี่ยไม่ไหวอย่างนี้ นะคะ